คุณผู้ชมครับถ้าลูกคุณผู้ชมกลับมาแล้วขาตรงน่องเนี่ยเป็นแนวขึ้นแบบนี้
นี่ครับ เหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
คุณครูใช้ไม้เรียวตีขาลูกสาวป สี่กลับมาขึ้นแนวแบบนี้เลยฮะ
นี่แหละครับเป็นร่องรอยบาดแผลนะครับที่น่องด้านหลังของเด็กหญิงนะฮะ
ชั้นป สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ครับถูกครูตีด้วยไม้เรียวจนหัก
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเอามาโพสต์นะครับข้อความระบุว่า
มีสิทธิอะไรให้ลบรูปคะกลัวโรงเรียนเสียชื่อพูดมาได้ไง
ตอนคุณทำทำไมไม่คิดลูกหนูเจ็บตัวใครรับผิดชอบคะ
คำขอโทษกองไว้ตรงนั้นค่ะขออนุญาตไม่รับอ้าวเป็นเรื่อง
ก็ไปเจอกับผู้ปกครองของเด็กหญิงบีแล้วกันเป็นนามสมมุติคือเธอเล่า
บอกว่าเด็กหญิงบีโดนครูตีนะฮะแล้วก็เนี่ยเธอเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัด
ก็ให้ลูกสาวเนี่ยอยู่กับยายอยู่กับตาที่บ้านแล้วเรียนโรงเรียนใกล้บ้าน
ยายก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยบีเนี่ยนะไปแสดงกิริยากระทืบเท้าเสียงดังใส่ครู
ก็เลยถูกครูลงโทษด้วยการใช้ไม้เรียวตีที่น่องห้าครั้ง แต่ตีห้าครั้งนี่ไม้เรียวหักเลยนะ
ยายส่งภาพให้ดูเธอบอกเห็นทันทีเนี่ยเธอแทบจะร้องไห้สงสารลูกรับไม่ได้กับการกระทำของครู
เธอบอกว่าถึงเด็กจะดื้อจะเกเรแค่ไหนครูก็ไม่สมควรลงโทษด้วยการตี
มันมีวิธีการลงโทษอย่างอื่นอีกมากมายนี่ตีน่องเป็นแผลคือแตกอะนะแล้วตรงที่มันอักเสบคุณแม่บอกว่าเป็นหนองพุพองด้วย
เธอบอกที่เจ็บไปกว่านั้นก็คือผู้ใหญ่บ้านมาบอกว่าเอาถ้าโรงเรียนไม่ดีก็เอาลูกสาวออกไปซะ
ขอกันแล้วกันครับผมขอเนาะ แล้วมืออื่นค่อยคุยกัน ครับ แต่เฟซโพสต์อย่างลบซะเนาะลบไปเดี๋ยวบ่บ่บ่อยากให้มันมันเกิน อยู่น้ำกัน ถ้าหนูลบเบิ้งคุณครูหนูลบออกแล้ว แต่ว่าเพื่อนหนูนี่
เยอะเขาแชร์กันไปเยอะแยะแล้ว เพราะว่าเพื่อนหนู แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาแต่ว่าตัวน่ะ แต่ว่าอยากโอเคว่าคือลบตรงนี้สัก มือสำหรับเนาะ ขอกัน มื่นค่อยไปคุยกันอืม ลบให้ได้ อืม เพราะว่าทุกมือนี่ หยังดอก
ผู้ปกครองแล้วก็เด็กหญิงบีไปที่โรงเรียนครับ

แล้วก็เรียกร้องให้โรงเรียนรับผิดชอบ
โดยมีการพูดคุยกันในห้องนะครับ
หลุดออกมาครับเป็นคำอธิบายถึงสาเหตุ

ครูบอกครูเจอเด็กหญิงบีเนี่ยถือก้อนหินจะปลาใส่หัวเพื่อน

สั่งอยู่สามครั้งเด็กก็ปลาก้อนหินทิ้ง
ครูบอกว่านี่หนูหนูไม่มีมารยาทเลยนะ
จากนั้นเด็กหญิงบีก็เดินหนีขึ้นชั้นเรียน
เดินกระทืบเท้าปึงปึงปึงปึงปึงขึ้นไป
ครูเลยถามว่าทำแบบนี้ที่บ้าน
พ่อแม่จะรับได้ไหมฮะลองฟังคลิปหลุดหน่อย
หนูเดินมากำลังจะเข้าห้องเรียนแล้ว นักเรียนเนี่ย โยนหยิบก้อนหินจะปาใส่หัวเพื่อน หนูก็เลยอะ บอกว่าทำอะไรวางลง

เดี๋ยวนี้แล้วครั้งที่สามน้องโยนค่ะแล้วน้องก็แบบเดินหัน

น้องไม่มีมารยาทเลยทำกับครูแบบนี้ได้ไง แล้วหนูก็เดินเข้าห้องไป เมื่อกี้หนูได้กระทืบ
ท้าจริงไหมหรือว่าเพื่อนใส่ร้ายหนู เขาก็บอกเขาทำจริง หนูก็ถามเหตุผลว่า หนูกระทืบทำไมลูก เขาบอกว่ากระทืบเฉยๆ
นางมัธนานามสกุลนะครับชาวบ้านกลาง
ศึกษานิเทศสำนักงานพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม
ระบุว่าหลังจากพูดคุยกันแล้ว
โรงเรียนแล้วก็ครูที่ตีเด็กยอมรับผิด

และขอให้ผู้ปกครองนั้นให้โอกาส
ซึ่งผู้ปกครองก็ยอมยกโทษให้ครับ